ไปดูความน่ารักของคุณนุ๊กสุธิดาคุณแม่สุดสตรองกับลูก
ซึ่งตอนนี้ฉันเจอสองปีที่แล้วอยู่ในท้องเลย
น้องอดามนะคะลูกคนล่าสุดเลย
ค่ะเลี้ยงง่ายมากนะคะน่าเอ็นดูขนาดไหนนะคะ
เราถูกต้องมากคุณพ่อหน้าเป๊ะมาเลยนะ
รวมไปถึงนะคะเขาจะกลับมาร้องเพลงหรือเปล่า

ยุค แปดสิบ เก้าสิบ กันมาเยอะแยะ มาเถอะแฟนๆรออยู่
จะถอนสายบัวอีกหรือไม่ไปฟังทั้งเรื่องลูกแล้วก็เรื่องเพลงเลยค่ะ
ไม่ค่อยสนค่ะค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายค่ะไม่งอแงค่ะ
ต้องบอกคุณนุ๊กนี่อดทนมากเลี้ยงลูกต่อกันเลย

คนนี้ก็ค่อนข้างสบายหน่อยค่ะคือน่าจะพ่อเขาทำบุญมาดีนะคะ
เขาหิวใช่ไหมคะเขาก็จะเดินมาบอกว่าหิว
ไม่มีงอแงร้องไม่รู้สาเหตุ
ใช่ค่ะหรือว่าถ้าจะนอนอย่างนี้ค่ะเขาก็จะลากผ้าห่มไปแล้วก็นอนนอนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ชอบเล่นกล้องชอบถ่ายวีดีโออยู่ค่ะแต่ว่าติดต่อก็พร้อมไปอยู่นะคะ